ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรแม่ริม

ดำเนินคดีกับเจ้าของฟาร์มสุนัขเถื่อน
เพราะว่าทารุณกรรมสัตว์ค่ะ

น้องหมากว่าแปดสิบชีวิตนะ
ถูกขังอยู่ในกรงแคบแบบนี้ค่ะ

หิวโซสกปรกมอมแมม
แล้วก็มีสุนัขสองตัว

นี่คือแห้งตายคากรงจริง

หลังเจ้าหน้าที่มูลนิธิอนุรักษ์ช้าง

เข้าไปช่วยเหลือออกมาจากฟาร์มสุนัขเถื่อน

ซึ่งทางเลขาธิการสมาคมพิทักษัตริย์ไทย
และในฐานะคณะกรรมการป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์
พร้อมเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษ
สำนักงานประสุทธิ์จังหวัดเชียงใหม่เข้าไปแจ้งความ
กับตำรวจภูทรแม่ริมให้ดำเนินคดีกับเจ้าของฟาร์มสุนัข
ที่กักขังทารุณกรรมสุนัขตามพระราชบัญญัติป้องกันและทารุณกรรมสัตว์ค่ะ อย่างที่บอกนะครับคดีนี้เป็นคดีอาญาเพราะฉะนั้นเวลาถ้าถ้ามีใครที่ไปเซ็นข้อตกลงนะครับว่าจะไม่เอาความยอมความนะครับ เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ว่า เรื่องของการทารุณกรรมสัตว์เป็นคดีที่ ความอาญาที่ยอมความไม่ได้เป็นความอาญาต่อแผ่นดิน นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของอาญาเหมือนกับ
ถ้าเจ้าของไม่เอาความกันเองไม่เอาค่าเสียหายค่าสินไหมนั่นเป็นเรื่องของบุคคล
แต่ว่าถ้าเป็นการกระทำผิดพระราชบัญญัติจราจรหรืออะไรที่เกี่ยวข้อง
ก็จะต้องโดน ในส่วนของอาญาเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคดีนี้ยังไงก็ไม่ต้องไปตรวจสอบเรื่องของว่าความอาญาให้ชัดเจน
หลังตำรวจเขารับแจ้งความเขาก็ลงพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบ
โบเบญจสิริวัฒนาดาราสาวที่เดินทางไปให้กำลังใจเลยค่ะ
จากการติดตามอาการของสุนัขที่ได้รับการช่วยเหลือ
ก็พบว่าทั้งหมดเนี่ยอาการดีขึ้นตามลำดับ
แล้วก็ยังมีกลุ่มเพื่อนดาราที่รักสัตว์หลายคนล่ะค่ะ
ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือสุนัขเพิ่มขึ้นนะคะ
เพราะว่าสงสารที่สุนัขถูกทารุณนะคะ
คือมีดารานักแสดงหลายคนเขาเป็นกลุ่มกันที่เขาจะช่วย
ในเรื่องของสัตว์ถูกทำร้ายสัตว์น่าสงสาร
สุนัขแมวอะไรแบบนี้นะคะก็เนี่ยค่ะ